ที่จะพาไปดูนะครับเป็นเรื่องราวความน่ารักของนักกีฬารุ่นจิ๋ว
โอ้โหเขามีใจนักกีฬาจริงแล้วก็มีความรักสมัครสมาธิสามัคคี
แต่ก่อนที่จะลงไปแข่งขันเขาก็ต้องมีการปฏิญาณตนกันก่อน
เดี๋ยวไปดูการปฏิญาณตนของนักกีฬารุ่นจิ๋วกันครับ
ตอนเด็กนะคะ ไปนอนที่เรียน

แป้ง
และ

ว่า ข้าพเจ้า
เก้า

คือจะเป็นนักกีฬาที่ดี
คือน้องเขาอาจจะพูดไม่ชัดเพราะว่า

กันสาดหายเขื่อนกั้นน้ำหาย
เสียงมันอาจจะเล็ดลอดออกมาแล้วฟังไม่ชัด

น้องนักเรียนระดับชั้นอนุบาล

ก่อนลงแข่งขันเขาก็ต้องปฏิญาณไง

ลงแข่งขันอย่างมีน้ำใจ
นักกีฬาและที่สำคัญ

ขบวนของแต่ละสีเดินเข้ามาแล้วก็มาเจอ
กับคุณครูเขาก็มีพิธีเปิด

เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีความเจริญ

จะเป็นการขัดกล่าวให้กับน้องหนูนั้น

รู้ชนะรู้อภัย

คัดมาเฉพาะช็อตเด็ดเลย
มัคคีขนาดไหนคุณชนะดู

แต่ที่สำคัญบางคนเหยียบเท้าเพื่อนไปพร้อม

มันก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไงที่จะอยู่ด้วยกันแบบนี้

แบบนี้ทำให้น้อง อันนี้กระชากคอเสื้อ คนหนึ่งจะวิ่งทางคนหนึ่งจะวิ่งทาง
ไม่เอาไม่ไปทางนี้ มาสิมาสิมาทางนี้
พวกเราล้มด้วยกันซะเลยนี่ สนุกสนานนะเอาเป็นภาพที่แบบน่ารักน่ารักเอามาให้ดูกัน สามัคคีคือพลัง
เป็นการแข่งขันกีฬาสีของนักเรียนระดับชั้นอนุบาล
ผมว่าคุณผู้ชมลองนึกย้อนกลับไปในช่วงที่ตัวเองอนุบาลเนี่ย
ก็จะได้เจอกับภาพบรรยากาศน่ารักแบบนี้นะครับ
ใช่ถูกต้องดิฉันว่าดิฉันก็เคย
น่าจะเคยผ่านอะไรแบบนี้มาพอสมควร
การถือป้ายร้องไห้อะไรอย่างนี้

อาจจะมีความชื่นชอบในตัวเองตั้งแต่เด็ก
เหตุผลเดียวที่เขาจะร้องไห้ตอนเด็กคือไม่ให้เขาถือป้าย

นั่นแหละเขาจะเสียใจมากจนร้องไห้นี่แหละ